สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวชายภูมิ
คนร้ายนี่มาคนเดียวนะฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
นี่ฮะแล้วใช้ค้อนเนี่ยทุบกระจกปึ้งเข้าไปเลยอย่างนี้
โอ้โหนี่ฮะค่อยทุบค่อยทุบ
ให้พอลอดตัวเข้าไปได้
กระจกนี่แตกไปบานหนึ่งนะครับประตูสารเจ้าพ่อพญาแลนะฮะ
แล้วก็เข้าไปข้างในแม่ผมเลยอยากให้กระจกบาดมันเหลือเกิน
แล้วติดค้างอยู่อย่างนี้ไปเลย จริง
เนี่ยอยากให้ติด มันดันรอดเข้าไปได้
แล้วก็เข้าไปขโมยเงินข้างในฮะท่านผู้ชมครับมาคนเดียวนะฮะ
คือภาพเนี่ยกล้องวงจรปิดได้แค่ตอนนี้ฮะ
อันนี้ตอนเดินออกนะนี่ฮะอันนี้ตอนเดินมาก่อนจะทุบกระจก
แล้วก็มีตอนเดินออก แต่ด้านในเนี่ยคือทางศาลเขาไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
ก็เลยเห็นแค่ตอนเข้ากับตอนออกไป
ใช่มันก็เลยไม่เห็นพฤติกรรมด้านในนะครับแต่ทรัพย์สินเนี่ยมันหายแน่นอน
ประตูศาลเนี่ยถูกทุบเสียหายตรงนี้นะครับส่วนด้านในเนี่ยมีตู้บริจาคอยู่หลายตู้
สแตนเลสก็มีตู้ไม้ก็มีนี่ลักษณะแบบนี้
คนร้ายก็ใช้ค้อนที่ทุบกระจกนั่นแหละ ทุบตู้ไม้ได้เงินไปสามหมื่นกว่าบาทเป็นเงินบริจาค
แต่ว่ายังมีแว่นกันแดดแล้วก็รองเท้าผ้าใบที่ใส่มาเนี่ยที่ทิ้งเอาไว้นะฮะเป็นหลักฐานนะครับ
นี่ถ้าจับได้ต้องเอามาลองรองเท้า ถ้าใส่ได้พอดีเป๊ะนี่ก็ อาจจะคนเดียวกัน
นี่เห็นไหมเนี่ยรองเท้านี่ทิ้งเอาไว้ สมาชิกเทศบาลเมืองชัยภูมินะฮะ
คุณยุทธนาบ้านอยู่ติดกับศาล บอกว่าคือคนที่เจอความผิดปกติคนแรกเนี่ย
ภรรยาท่านเอง ประมาณตีห้าเนี่ยภรรยาออกมาทำบุญที่หน้าศาลเห็นบานกระจกเนี่ยแตก
ก็เลยโทรมาบอกพอมาดูกันก็เอ้ามีคนบุกเข้ามาขโมยของในตู้บริจาค
เห็นคนไล่เหรอ เห็นคนไล่เขาออกมาตีลิ้นเด็ ครับ บอกเห็นเห็นแต่ร่องรอยของการไง กระจกก็คือ อ๋อ
โทรมาบอกเจ้า เจ้าไปเบิ้งเราเป็น
กระจกแตกผมก็เลยโทรแจ้งกับ ไอ้พ่อพุ่มผู้ใหญ่ ผู้ไอ้ดูแลศาลนะ ไม่ตู้หลาย

เอาไว้ได้เอาได้ตู้เดียว ได้ตู้เดียว

ทุบกระจก อืม ทุบตู้กระจกแตก ได้เงินหลายมาเลย ครับแต่ทุบกระจกออกไปได้
ประมาณสามหมื่นกว่าบาท ครับ คิดว่าคนในคิดก่อเหตุนี่ที่เป็นคนในพื้นที่ป่ะ ก็ไม่รู้แต่ว่าดูแล้วมัน อ่า
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบพื้นที่แล้ว
เดี๋ยวก็ต้องไปไล่หาภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ

โอ้โหดูสิกล้าจริงเลย
นี่ได้ไปสามหมื่นกว่าบาทนะฮะ ถูกต้องฮะ โอ้โหได้ไปเยอะนะ